คุณผู้ชมนี่ก็เป็นความเชื่อเหมือนกัน
เรื่องของดวงเรื่องของโชค
เรื่องของวาสนาต่างเนี่ยนะคะ
ว่ากันด้วยเรื่องของตัวเลขกันหน่อย

แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่งกันอ่านนะคะ
คุณผู้ชมพาไปดูที่แรกก่อนเลย
นี่แหละค่ะการออกสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลครั้งนี้ไปที่พยาว
พาไปดูที่กวานพยาวก่อนเลยคุณผู้ชม
ตรงนี้คือลานขวงวัฒนธรรมเขาแจกอะไรกัน
รู้แต่ว่าชาวบ้านสักสี่ห้าร้อยคนคุณ
เข้าแถวยาวเหยียดแบบนี้เขาแจกอะไรกัน

เนี่ยชาวบ้านไปรับรอรับเหรียญพญาครุฑรุ่นรวยทรัพย์ รุ่นรวยทรัพย์
คือชาวบ้านเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่จะนำโชคลาภมาให้ชาวบ้าน
เขาก็เลยไปรอรับแจกแบบนี้นะคะ
พระครูวินัยทรวราศักดิ์ยานวิชโยเป็นเจ้าอาวาสวัดสรรป่าม่วงบอกว่า
เหรียญที่นำมาแจกครั้งนี้หวังให้ชาวบ้านพกติดตัวหรือบูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคลเชื่อว่าพญาครุฑเป็นเทพชั้นสูงใช่ไหม
จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย
พ้นจากอันตรายทั้งปวง
ทีนี้นอกจากเจ้าอาวาสมาแจกเหรียญพญาครุฑแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เขามาอะไร
มารอขายส่วนชาวบ้านก็รอซื้อกันแบบนี้ค่ะ
นำเหรียญที่อยู่หลังเหรียญพญาคุดเนี่ย

ใช่เลขมันจะไม่เหมือนกัน

หลังเหรียญจะมีเลขของแต่ละคน

ว่าใครได้เลขอะไรกันบ้าง

เบื้องต้นแจกสี่ร้อยเหรียญ

คึกคักไม่แพ้พยาวเราพาไปเกาะคำชโนธค่ะ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนี่บรรยากาศเขาคึกคักตลอดนะคะ
นักท่องเที่ยวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยแห่ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
แล้วก็แวะไปส่องหาเลขเด็ดที่โคนต้นมะเดือยักษ์แล้วก็ต้นไซล้มด้วย
เมื่อวานี้ชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่าเขาเห็นเลข
เลขอะไรเป็นหน้าที่คุณนะทัศนัย เขาบอกว่าเขาเห็นเลขเป็นเลขเบิ้ล เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะฮะ
เป็นเลขเบิ้ลซึ่งเป็นเลขนำโชคของคนจีน เออ แอดแอด
แล้วก็ที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธค่ะมีสองพี่น้องพาครอบครัวมาแก้บน
เพราะว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองอะคุณได้เงินรางวัลไปนับล้านเลยนะ
เขาบอกว่ามาไหว้ขอโชคลาภงวดนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วย
ทำพิธีเสร็จก็มาส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ค่ะเห็นเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเรียงกัน สามตัว หลังจากเลขสามเป็นต้นไป เรียงกัน อืม ครับ
ส่วนบรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็บอกว่านี่จริงแล้วนะ
ไอ้มองยังไงล่ะนั่นน่ะเออเขาบอกว่าต้องเอาเลขอะ
มาจับคู่กันให้ได้หกคู่คุณ ถึงจะโชคดี แต่ ครับ คือเขา เรียกเรียงสามตัวเนี้ย
ตึ๊ดเนี่ยผสมกันไปผสมกันมา ขันน้ำมนต์ที่ที่ฉันบอกว่าได้เลขเรียงกัน
เนี่ยเหรอเนี่ยอันนี้คือเรียกเรียงกันคุณมองเห็นไหมอะไม่เห็นอะ
ไม่ได้เห็นเหมือนที่เขาบอกเออเอออันนี้ไม่เห็นอะไรเลยดีกว่าดิฉันอะ
แต่คน เขามีจินตนาการเขาก็จะเห็น เออนั่นไงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เห็นเป็นกองน้ำตาเทียนอยู่ เออ อ๋อไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ผสมกันไปคู่นั้นคู่นี้คู่นั้นคู่นี้อะไรแบบนี้นะ
ใครอะฉันจะเลิกพยายามแล้วอะมองคุณสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
ใช่ นำพาไหม ของแต่ละคน สงสัยดิฉันเป็นคนมีกรรมค่ะ อ้าว
จากคำชโนธนะเราไปต่อที่นี่เลยที่อายุทยา นายคนนี้คือนายนพพลบุญโชคยิ่งอายุ ยี่สิบหก ปี
เจ้าของชายาเท่าแก่ร้อยล้านนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจเฟรนชาย
นำรถของเล่นพร้อมกับน้ำแดง สามพัน ขวดประทัด หนึ่งพัน นัดไปถวายแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮง
ตอนนี้กุมารเจ้าสัวเหงดังมากอยู่ภายในบริเวณอาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ค่ะนะเขาได้โชคมาสำเร็จมาตามที่ขออธิษฐานก็ต้องเนี่ย
เอารถเข็นน้ำแดงไปทะวงถวายกันไปนายนบพลบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่ขอและสมหวังดังใจ
ก็ต้องรีบมาแก้บนทันทีซึ่งตัวเขาเองรู้สึกศรัทธาเลื่อมใส
รือศรีเนรธาตุพุทธคุณแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงเป็นอย่างมาก
เพราะสิ่งที่ขอได้ดังหวังทุกประการและรถที่และรถที่ถวายดิ
ใหญ่โตโมโหลานแสดงว่าได้ไปเยอะนะ เอออ่า อ่า
ทีนี้คุณผู้ชมปิดท้ายนักร้องลูกทุ่งชื่อดังตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแล้วนะคะ
เจ้าของบทเพลงจดหมายผิดซองพี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากปลายศนีย์ใช่ไหม
ฉันขอเปลี่ยนน้องแสนดีใจได้รับจดหมายเป็นลอตเตอรี่

เข้าอยู่ ทำไมต้องบีบเสียงเวลาร้องเพลง
อ่าคุณต้องใช้เสียงสอง คุณมนต์สิทธิ์เขาเป็นอย่างนั้น
นี่เขาโพสต์ลอตเตอรี่คุณดูซิโอ้ทำไมเลขมันเยอะอย่างนี้พี่มนต์สิทธิ์
มันเลขมันเยอะอะ
เขาถือในมือไม่ซ้ำกันสักใบเลยจ้ะมา
เขาว่าไงเขาบอกว่าเพิ่งไปซื้อมาซื้อลอตเตอรี่คนละใบสองใบ
ช่วยรัฐนะครับอย่าซื้อเยอะซื้อเบาพอหอมปากหอมพอหอม
ปากหอมคอพอลุ้นกันครับเก้าสี่หกสักใบก็ดีนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วยังไม่หมดนะ
อันนี้ในเฟซบุ๊กไปโพสต์ในอินสตาแกรมต่อจ้
ในไอจีบอกว่าเลขเด่นเก้ากับเจ็ดเขาบอกว่าต้องรอลุ้นงวดนี้นะ
เหรอฮะอันนี้เป็นพ่อพ่อหมอมนต์สิทธิ์ ใช่
ให้ทุกงวดเลยแข่งกับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
แต่งวดนี้พี่นางไม่มาเหรอ พี่นางไม่มา
พี่นางขอพักก่อน ยังไม่มาหรือเปล่า เออ เออ
คนนะครับดูแล้วก็ใช้ช่างใจเอาว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
แค่อยากบอกว่าอย่าเอาเงินทั้งหมดที่มีไปลงทุนกับอะไรแบบ